บางคนชอบทานปลาราดพริกอะไรทั่วไปแบบนี้

ข้าวปลาราดพริกปรากฏมาเป็นแบบนี้เลย
อะไรนะ ข้าวปลาราดแกง

ใหญ่มาก โอ้คำถามคือ
โอ้กินตรงไหนก่อนดี

เน้นกลับไม่เน้นข้าวหรือยังไง

งง แล้วแต่มันก็ถูกของเขาแล้วนะ
ก็มันก็ถูกไงแล้วข้าวปลาราดพริกจริงควรจะเป็นยังไง

เออแล้วก็คือเสิร์ฟเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นคำคำ เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าเป็นข้าวราดก็จะไม่มาเป็นตัว

ข้าวราดพริกปลาราดพริกเอออะ
เอาเป็นว่าก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก

คุณอัศา อันเดอร์สกอร์ ฮาถะ
คือเขาบอกว่าคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ก็เข้ามาดู

ผู้สร้างก็คือเจ้าของคลิปบอกร้อยเดียว

มันน่ากินเหมือนกันนะคุณหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้เหรอ
ก็เลยมีคนถามว่าชื่อร้านอะไรนะคะ
เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อร้านว่าปอปายใยหย่อย
ปอปลาใหญ่ๆอะ ใช่อยู่ที่ตลาดคชพลแลนด์ตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ปอปลาใหญ่ๆ
อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงคุณ
ลองไปดูถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวเชียงรายแวะไปอุดหนุนก็ได้
อย่าลืมสั่งนะข้าวปลาราดพริก
หวังว่าจะกินอย่างอร่อย แล้วก็อิ่มน้ำสำราญดี
บาทนะ ห่อกลับบ้าน คุ้มนะจุกเลย